นอกจากความคืบหน้าทางคดีแล้วที่คุณผู้ชมและพวกเราทุกคนจะต้องติดตามคือ
ท่าทีของคุณแม่นี่แหละคุณแม่พนิดาที่อาจจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาบ่อยซะหน่อยค่ะ
อย่างก่อนอันนี้ที่เคยฟังทนายเดชาตอนนี้ก็ไม่ฟังทนายเดชาแล้วบอกไม่รักแล้ว

ไม่รักแล้วไม่รักร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วแล้วก็มาอยู่กับฝั่งของสสเต้แต่
สสเต้นี่แหละมีปัญหากับกลุ่มทนายซะแล้วฮะ

กลุ่มทนายสี่ทนายครับหลังจากที่พี่เต้เนี่ยมีการโทรไปแล้วก็ลักษณะเชิงข่มขู่ทนายเดชาบอกว่า
พี่เด ถ้า พี่ยังไม่ยุ่ง ยังไม่หยุดยุ่งกับคดีนี้เนี่ย ผมไม่ เห็นเป็นเพื่อนแล้วนะผมอาจ จะใช้ วิธี ที่ วิถีทางการเมืองด้วย พี่เต้บอกแบบนั้นจะเป็นผู้แทน ราษฎรเป็น เพื่ออะไร ถ้าเรื่องแค่นี้ยังทำไม่ได้ ขนาดนี้ผมก็ทำไม่ได้ ความ อ่าฮะ ครับราษฎร
แต่ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ครับทนายเดชาครับเอาหลักฐานคลิปเสียงสนทนาระหว่างทนายเดชากับสสเต้นี่แหละไปแจ้งความที่กองบังคับการปราบปรามเพื่อดำเนินคดีกับสสเต้ในสองข้อหาด้วยกันก็คือ
ข้อหาข่มขืนใจผู้อื่นให้กลัวว่าจะเกิดอันตรายต่อชีวิตร่างกายเสรีภาพชื่อเสียงและความผิดในฐานทำให้ผู้อื่นตกใจกลัวครับ
ทนายเดชาเนี่ยบอกว่าที่พี่เต้ทำแบบนั้นที่มาข่มขู่เขาแบบนั้นมันทำให้เขาครอบครัวรวมไปถึงหมาอีกสองตัวที่บ้านตกใจกลัว
แหล่งสอสอไปเลยบอกพี่เต้บอกไม่ต้องมาขอโทษนะ

ทนายเดชาเนี่ยบอกว่าพฤติกรรมแบบนี้
ไม่สมควรจะมาเป็นสอสอเป็นผู้แทนของประชาชน

ก็ คือครอบครัวผมก็ภาวะแล้วก็อย่างหมาผมตกใจเลย

มาบอกว่าทำไมต้องทำกับพ่อเราแบบนี้

อีกต่อไปผมจะเอาให้ถึงที่สุดให้หลุดจากความเป็นสส

คนกลางๆทำตัวเป็นมาเฟียแบบนี้
ไม่ควรจะเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
นี่ทนายเดชาออกมาฉะแบบนี้เลยนะ
แต่ว่าในคลิปเสียงที่คุยกับเต้เนี่ย
ทนายเดชาบอกว่าเข้าใจเข้าใจเข้าใจ ทำเสียงอ่อนๆไว้นิดนึงล่อซื้อนิดนึง ค่ะ ล่อซื้อ
สุดท้ายบอกเนี่ยทำเป็นมาเฟียแบบนี้ไม่สมควรจะมาเป็นสอสอแล้ว
นายเดชาบอกว่าหมามีเกียรติกว่าการเป็นสอสอ
จากทนายเดชาแล้วเนี่ยทนายคนอื่นก็โดนเหมือนกันนะ
ที่โดนสสเต้คมขู่แล้วก็โดนพาดพิงมีอีกสามคน
และเห็นบอกว่าจะทยอยไปแจ้งความเช่นกันครับ
พีคสุดคือ ทนายรณรงค์แก้วเพชร
ประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม

เป็นหมาพุดเดิ้ลที่ พาไปขึ้นโรงพักปากเกร็ดนนทบุรี
จะไปแจ้งความดำเนินคดีกับสสมงคลกิจในสองข้อหา
เหมือนกับทนายเดชาเลยก็คือทำให้ตกใจกลัว
และความผิดเกี่ยวกับเสรีภาพครับ
ถามว่าเอ้าพี่รณรงค์พี่เอาหมามาทำไมเนี่ย
เห็นบอกว่าเจ้าถุงเงินมันดุและชอบกัด
ไม่ชอบเห่าครับที่เอามาด้วยเพราะกลัวคนอื่นมากัด

ทนายรณรงค์ยังบอกอีกว่าการมีความเห็นต่างทางคดีเนี่ย
ย่อมทำได้เพราะเราอยู่ในสังคมประชาธิปไตย
ย่อมพูดย่อมวิพากษ์วิจารณ์ได้
เราไม่ได้อยู่ในสังคมพระเด็จการที่จะห้ามคนไม่ให้พูด
นี่ทนายรณรงค์บอกแบบนั้น
อีกคนที่มาแรงไม่แพ้กันครับและเคลื่อนไหวในโซเชียลบ่อยมาก
ก็คือทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิด
โพสต์เหน็บเลยส่วนใหญ่ก็จะเป็นภาพตอนที่อยู่ฝรั่งเศสนะ

เขาก็เหน็บสสเต้เปรียบเป็นหมาหน้าเซเว่น
เขาบอกขู่เก่งยิ่งกว่าหมาหน้าเซเว่นอีก

ทนายฝั่งทนายเดชาเนี่ยเขาจะเปรียบสสเต้เนี่ย

ถึงว่าทนายรณรงค์ก็อุ้มหมาไป

แล้วทนายตั้มครับบอกว่าเป็นแค่คนปัดเศษกลับหลงระเริง
ใช้อำนาจบาดใหญ่คมขู่คน
คิดว่าเขากลัวคุณกันหรือไง

จะพูดจาข่มขู่ประชาชนที่เสียภาษีได้ขนาดนี้
แล้วยังปกป้องอาชญากรข้ามชาติอีก

ทนายตั้มบอกว่าจะดำเนินการเอาผิดกับสสเต้

อย่าดูหนังมากเพราะดูเยอะจะจินตนาการไปเรื่อยเปื่อยครับ อีกหนึ่งทนายคือ
ทนายรัชพลนะคนนี้ก็ถูกพาดพิงเหมือนกัน ฝากเตือนไปถึงสสเต้
มงคลกิจว่าอย่าทำตัวเป็นเด็ก พูดลอยๆว่าพวกชอบใช้กำลังเพราะ
สมองสู้เขาไม่ได้โอ้โหทนายรัชพลพูดแบบนี้แล้วก็บอกว่าเป็นผู้
ทรงเกียรติควรทำตัวให้น่าเคารพกว่านี้ด้วยครับนอกจากนี้ทนาย
รัชพลยังบอกอีกว่าการที่ทนายหลายคนออกมาพูดเตือนเรื่องการสร้าง
พยานหลักฐานเท็จเพราะเขาเป็นห่วงไม่ได้มีใครคิดร้ายหรือข่ม
ขู่คุณแม่พนิดาหรือคนอื่นอย่างที่คุณเต้มงคลกิจกล่าวหาครับ
เป็นความเห็นจากสี่ทนายเลย ทนายรัชพลบอกว่าเป็นสสผู้ทรง
เกียจหรือเป็นสสผู้น่ารังเกียจกันแน่ โอ้ ฟังความฝั่งหนึ่งแล้วต้องมาฟัง
ความอีกด้านบ้างนะฮะนี่ฝั่งผมเนี่ยสสเต้สสเต้ว่ายังไงฮะกับการที่คุยกับทนาย
เดชาแล้วมันมีคลิปเสียงออกไปจนทนายเดชาเอาไปฟ้องร้องแล้วนะ
สสเต้บอกว่าผมไม่ได้ข่มครู

ผมไม่ได้ข่มขู่เขาไม่ได้พูดเลยว่าจะกระทืบเขาอะไรนะฮะนี่ฮะ
สสเต้มงคลกิจบอกว่าคลิปเสียงโทรศัพท์คุยกับทนายเดชาเนี่ย
มันก็เป็นการพูดคุยกันตามปกติครับ

ที่ผ่านมาผมก็คุยแบบนี้กับทุกคนนะ

ไม่คิดว่าทนายเดชาจะนำมาเผยแพร่ต่อสื่อมวลชน
เพราะอะไรพี่นักข่าวลองคิดดูนะ

แต่ทนายเดชาเอาออกมาเผยแพร่กับพวกพี่เนี่ยนะฮะ
ที่โทรไปผมไม่ได้ไปข่มขู่เขา
แค่เตือนแค่ตักเตือนนิดหน่อย
นั่นเตือนใช่ไหม แค่ตักเตือนฮะ

เพราะทนายเดชาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องแล้ว
ไม่อยากให้เกิดความขัดแย้งนะครับ
และที่ใช้คำว่ากระทืบจากกระทืบหรือส่งคนไปทำร้ายเนี่ย
ไม่ได้หมายถึงทนายเดชานะ
คำว่ากระทืบไม่ได้หลุดออกจากปากผม
ทนายสสเต้บอกแบบนี้นะครับ
ถึงคำพูดที่หลายคนฟัง
ฟังแล้วอาจจะคิดว่าผมเป็นคนรุนแรง
แต่จริงแล้วผมก็แค่พูดเล่น
หอกล้อแบบพี่แบบน้องกันเท่านั้นเองครับ

ไม่ได้ข่มขู่นะ ไม่ได้ อาฆาตนะ ใช่ใช่ก็เลย ไม่แน่ใจว่าตกลงส่งม
แต่เขาเปรียบเปรียบเหมือนแค่วัชพืชไง

อย่างทนายเดชามาแสดงความเห็น

แต่กำจัดในวิถีทางทางการเมือง
หรือว่าการดำเนินคดีนั่นเองนะครับ
ผมก็ยืนยันนะผมไม่ใช่คนกลาง
แล้วก็ไม่ได้มีอำนาจบาดใหญ่เกี่ยวกับนักการเมือง

แต่ถ้าคดีของคุณแตงโมได้รับความยุติธรรม
ก็จะเป็นการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมครั้งใหญ่นะฮะ

เขาเรียกว่าตำแหน่งอยู่ได้ไม่นาน

ครับนอกจากให้สัมภาษณ์แล้วนะสสเต้ยังโพสต์ลง เฟซบุ๊ก ด้วยนะฮะ

ตำแหน่งอยู่ได้ไม่นานแต่ตำนานอยู่ได้ตลอดไป

ผมคงไม่สามารถที่จะเป็นผู้แทนราษฎรที่ประชาชนจะฝากผีฝากไข้ได้หรอก
ความภูมิใจผมก็คือทำให้บ้านเมืองมีความสงบ
ร่มเย็นยุติธรรมประชาชนยิ้มได้นะครับ
และล่าสุดนะฮะเมื่อช่วงสามทุ่มที่ผ่านมาเมื่อคืนนี้
สสเต้ก็โพสต์อีกครั้งบอกว่าผมมีความจำเป็น
ต้องปกป้องแม่แตงโมวัย หกสิบเจ็ด ปีที่สูญเสียลูกสาวคนเดียว
ให้เขาได้สู้ทวงความยุติธรรมแบบราบรื่น
แม้ผมต้องเอาตัวบังหรือว่าเอาตำแหน่งบัง
แม้เสี่ยงก็จำเป็นเพราะแม่ก็คือประชาชนคนหนึ่งนะครับ
อันนี้ก็คือคุณมงคลกิจโพสต์ไว้เมื่อคืน
ตอนสักประมาณสามทุ่มผมเข้าไปส่องดูอีก
เป็นไงบ้างคะพี่บุ๊ค หนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมานั่นเอง
สสเต้ตื่นเช้านะตีห้ากว่าก็โพสต์แล้วนะฮะ
มอบฝ่ายกฎหมายของพักพิจารณาและ
แต่อันนี้เป็นเรื่องของการขอร้องเรียน
มารยาททนายความอะไรต่างนานาเนี่ย
นะฮะลองเข้าไปดูในโพสต์ของสสเต้ได้